เรื่องของโควิดมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจ
แล้วก็แบบโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางเลยคุณนัทพงศ
คือคนเนี่ยเวลาติดโควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพบุรุษ
มีน่าล่ะผมว่าข่าวนี้คุณวรพรหันมาสบตาผมตั้งแต่เริ่มต้นข่าวเลย

ไลน์แล้วใช้วิธีปกปิดซึ่งมันทำให้เกิดปัญหา

ต้องบอกว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าคุณผู้ชม
อันนี้อยู่ที่เกาะสมุยคือเขาติดโควิด
แล้วเปิดเผยไทม์ไลน์มาปรากฏว่ามีแฟนสามคน
แฟนเนี่ยติดโควิดสองรอดแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าหลังจากหายโควิดแล้วชีวิตจะเป็นยังไงต่อ
เรื่องนี้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้มีการเผยแพร่ไทม์ไลน์ผู้ที่ติดเชื้อโควิด
รายที่สามร้อยเจ็ดสิบสองของอำเภอกเกาะสมุยค่ะ
เป็นชายไทยอายุสามสิบสามปีอาชีพรับจ้าง
ได้วัคซีนแล้วสองเข็มครบแล้วนะคะ
แต่ว่ามีการตรวจสอบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ปรากฏว่าเป็นแฟนของเขาทั้งสามคนเลยนะคะ
แฟนคนที่หนึ่งตรวจแล้วพบเชื้อวันที่ยี่สิบสิงหาคม
แฟนคนที่สองพบเชื้อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนแฟนคนที่สามไม่พบเชื้อค่ะ
ช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบห้าสิงหาคม
พ่อบ้านใจกล้าท่านนี้อยู่ที่บ้าน
ที่ตำบลอ่างทองอำเภอกเกาะสมุย
กับแฟนคนที่๑และแฟนคนที่๒
อยู่คนละคนละหลังกันนะคนละบ้านกัน
จากนั้นเนี่ยเขาไปเอาของที่บ้านแม่แล้วช่วงเย็นก็ออกจากบ้านไปเยี่ยมแฟนคนที่สาม
แฟนคนที่สามเนี่ยเป็นผู้ต้องขังที่สพเกาะสมุยค่ะ
กระทั่งวันที่สิบหกสิงหาคมแฟนคนที่หนึ่งเริ่มมีอาการไอเจ็บคอ
แฟนคนที่สองเริ่มมีอาการไข้ไอปวดศีรษะ
สิงหาคมพบว่าแฟนคนที่หนึ่งติดโควิดค่ะ
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนคนที่สองไปตรวจหาเชื้อกัน
แล้วก็พบว่าติดทั้งสองคน ตัวเขากับแฟนคนที่สองรวมทั้งบ้านแม่อีกสองคนก็เป็นห้าคนนะคะครับ
แฟนคนที่สามรอดเพราะว่าเธออยู่ในห้องขัง
นี่แหละค่ะก็เรียกว่าเปิดไทม์ไลน์ออกมาเนี่ย
ชาวเน็ตชาวโลกออนไลน์ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคุณณัฐพงศ์ครับ
บางคนก็ให้กำลังใจคุณผู้ชมเนี่ยดูไปพร้อมกันนะคะ
บางคนก็ชื่นชมบอกแหมน่ากลัวขนาดนี้ยังไม่ปกปิดไทม์ไลน์ก็น่าชื่นชม
บางคนบอกว่าอ่านไปยิ้มไปบางคนบอกยกให้เป็นนัมเบอร์วัน
บางคนแซวบอกว่าน่าจะโดนตีตายก่อนจะเป็นโควิด

ไม่ดิฉันไม่ได้เม้นดิฉันก็อ่านของเขาไปเรื่อยแหละ
แต่พอมีประเด็นอย่างนี้ออกมาเนี่ยคือโลกออนไลน์ก็มีมุมมองหลายประเด็นนะ

อะไรฮะ กราฟิกเราต้องการสื่ออะไรคะ
ต้องถามกลับไปที่กราฟิกนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ